สวัสดีที่รับส

เน้นย้ำหน่อยสำหรับใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในระยะเวลา สองถึงสาม วันนี้
เพราะว่าตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกที่น่าจับตามองนะครับ

ถือว่าเป็นพายุที่มีอายุยาวนานที่สุดในรอบ สี่สิบหก ปี
ก่อตัวมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
นับมาจนถึงวันนี้ก็เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ
พายุลูกนี้เป็นอย่างไรทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นญี่ปุ่นจุดไหน

ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ไรออนร็อกเป็นพายุที่ตั้งชื่อโดยเกาะฮ่องกงนะครับ
ซึ่งเป็นชื่อภูเขาแห่งหนึ่งในฮ่องกงนั่นเอง
พายุลูกนี้ถ้าหากจำกันได้เนี่ยนะครับก่อตัวมาพร้อมๆกับพายุอีกสองลูก
ก็คือคอมบาสุกับมินดูแลเธอ
โดยขณะนี้เองถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
พายุลูกนี้อยู่ห่างจากเมืองไทยของเราไปทางทิศตะวันออกเชียงเหนือ
กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น
โดยถ้าหากเราดูทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้
ตั้งแต่มีการพัฒนากลายเป็นโซนร้อน
พายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนที่ที่น่าสนใจนะครับ
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับมีลักษณะการพุ่งตรงไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากนั้นมีการเบี่ยงลงบริเวณทางตอนล่าง
แล้วก็มีการวกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เคลื่อนที่วกวนไปแบบนี้จึงทำให้อายุของพายุลูกนี้
จึงยาวนานกว่าพายุสองลูกก่อนหน้านี้ที่เคลื่อนถล่มญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คาดการณ์ว่าวันอังคารช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
จะขึ้นฝั่งบริเวณเขตเซ็นไดทางตอนบนของกรุงโตเกียวนะครับ
หลังจากนั้นจะลงทะเลอีกครั้งประมาณวันพุธช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงครับ
แล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ
ข้ามทะเลแล้วก็ขึ้นฝั่งบริเวณจีนแผ่นดินใหญ่
ในช่วงวันพฤหัสบดีเจ็ดโมงเช้า
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
หางของพายุก็จะเริ่มเคลื่อนตัวประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศญี่ปุ่น
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ยังคงมีการกระจายตัวของฝนหลายจุดหลายพื้นที่
สุดสัปดาห์เน้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงเช้าวันนี้ตลอดทั้งวันครับฝนตอนบนลดลง
แต่ว่าจุดที่มีฝนตกเพิ่มก็คือบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
เพราะถ้าหากดูภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ามีการก่อตั
ของกลุ่มก้อนเมฆหนาตาเลยทีเดียวจังหวัดชายภูมิ
โดยถ้าหากเราดูการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมพื้นที่สีเขียว
คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้
ถือว่าเป็นบริเวณที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
จุดสีเหลืองสีแดงคือบริเวณที่คาดการณ์ว่า
จะมีปริมาณน้ำฝนสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติตามมานะครับ

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาค
ซึ่งก็ตรงกับการคาดการณ์แล้วก็การเตือนภัยของกรมทรัพยากรน้ำนะครับ

มีหลายจุดละทีเดียวในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ต้องระวังเรื่องของน้ำหลากรวมไปถึงน้ำล้นตลิ่ง

ก็คือสุโขทัยชัยภูมิกาญจนบุรีสลับบุรีแล้วก็ลบบุรี

ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมต่อเนื่องไป

ร่องฝนร่อนนี้จะเคลื่อนที่ไปอยู่เหนือเมืองของเรา
ก็จะทำให้ช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นฝนลดลง

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ